การใช้กำลังของนักศึกษาเนี่ย
หลังจะเห็นถี่เลยนะคะ
เนี่ยวันนี้ก็มีที่ชัยภูมิเรียกว่าดุเดือดเลยล่ะค่ะเป็นการ ลุมทำร้ายกัน

ไปบุกนักศึกษาคู่อริถึงหน้าวิทยาลัย

เรื่องนี้เท่านั้นเองพาเพื่อนมายี่สิบคนนะคะมาหน้าวิทยาลัยเลย
เดินมาใช่ไหมน่ะ โอ้โห เนี่ยค่ะ บุกเข้ามาแบบนี้ค่ะ
นี่ยี่สิบกว่าคนบุกไล่ทำร้ายร่างกายนะคะ
ที่หน้าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยภูมิอยู่ที่ชัยภูมินะคะ
คือนักศึกษาปีสามนายมาดินบอกว่าคือผู้ก่อเหตุเข้ามา
อันนี้เป็นวิทยาลัยสารพัดช่าง กดไลค์รูปหัวใจเข้ามาในเฟซแฟนสาว
เขาก็เลยไปต่อว่าคนที่เขาก่อเหตุเนี่ย
ไม่พอใจยกพวกมามาพร้อมกับมีดแล้วก็ปืนจะมาทำร้ายนะคะ
แต่ช่างซ่อมเทอร์โบเขามาพอดีที่วิทยาลัยนี้
ก็เลยจะพาออกไปเคลียร์แต่ปรากฏว่าไม่ได้เคลียร์ค่ะ
หนักกว่าเดิมนะคะนักศึกษาที่เป็นอีกสถาบันหนึ่งเนี่ย
เอามีดสปาต้าฟันแล้วก็เอาหมวกกันน็อกฟาดจนได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
เนี่ยค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอ้โห
พอเองก็เล่าเหตุการณ์ในธรรมนองเดียวกันนะคะ
ก็คืออีกฝ่ายนึงยกพวกมาอีกฝ่ายนึงจะออกไปเคลียร์
แต่ออกไปสิบกว่าคนแล้วก็โดนกลับมานะคะ
ทั้งฟันแล้วก็ทั้งฟาด นะคะ ครับ
ชัยภูมิไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ภาพที่อาจารย์ถ่ายเอาไว้ได้
ตอนที่เกิดเหตุรวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะ
เดี๋ยวก็จะต้องหาตัวกลุ่มนักศึกษาเหล่านี้ล่ะค่ะนะคะ
แล้วถ้าหากว่ามีคู่กรณีเข้าแจ้งความก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ